เกมเนี่ยเป็นสารเสพติดสำหรับเด็ก
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เกมปัญหาอยู่ที่คนครับ
เกมนะคะเอ่อเป็นสารเสพติดนะคะสำหรับเด็ก
แต่ละเกมก็ทำให้ติดได้ไม่เท่ากัน
เกมที่สนุกมากๆ มีความรุนแรงมากๆ

ก็จะทำให้ติดได้ง่ายมากขึ้นด้วย

เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครเถียงให้วิดีโอเกม

ก็คือทุกคนโยนขยะมา

ในประเทศไทยนะคะมีการสำรวจล่าสุด
เราพบว่าเด็กที่ติดเกมถึงขั้นเป็นโรคติดเกมเนี่ย

หรือ สิบ คนเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งคนที่เป็นโรคติดเกม
ในปี สองพันสิบเก้า คือปีนี้ค่ะ
องค์การอนามัยโลกได้ระบุว่าโรคติดเกมเป็นโรคสมองอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นโรคทางจิตเวชซึ่งรักษาได้นะคะ
ประเทศไทยถ้าในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในอันดับที่ต

ขณะที่ประเทศอื่นๆ มีอัตราของในส่วนของร้อยละ
ของการติดเกมเนี่ยอยู่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ในเหตุการณ์ยิงที่เราเจอในต่างประเทศ
เพราะว่าเด็กๆเองมีพฤติกรรมนะคะในเรื่องของการเล่นเกมมานาน
จนทำให้สมองของน้องๆเองเนี่ยขาดการยับยั้งชั่งใจ
เด็กๆเองแยกโลกเสมือนจริงกับโลกของความเป็นจริงไม่ได้
วิดีโอเกมเป็นสื่อบันเทิง
และสื่อบันเทิงมีผลกับจิตใจคน

บางคนเล่นแล้วรู้ว่านี่คือไม่ใช่เรื่องจริง

เกมที่ก่อให้เกิดความรุนแรงอย่างเช่น
เกมที่ต้องเล่นหลายๆคนมีทีมหลายๆคน
เวลาที่ใช้อาวุธแล้วมีเลือดสาด
อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไปทำร้ายคนอื่นในชีวิตประจำวัน
หรือว่าชีวิตจริงเนี่ยเขาก็คิดว่ามันจะเป็นเหมือนเกม
ตรงนี้เนี่ยทำให้เด็กๆเองเนี่ยติดเกมได้มากขึ้น
แล้วก็ก่อความรุนแรงได้มากขึ้นนะคะ
ตั้งแต่เด็กจนโตผมก็รู้สึกว่าการฆ่ากันมันเยอะ
เหมือนกับทุกวันนี้เวลาผมอ่านข่าว

คุณมีสิทธิ์จะตายได้กับอะไรก็ไม่รู้
ขับรถปาดหน้ากันลงมายิงกันตายหรืออะไรแบบนี้

วิดีโอเกมมันก็ทำให้ความรู้สึกว่า
การฆ่ากันมันมันมันเป็นเรื่องปกติ
แต่นั่นคือในโลกของจินตนาการ
หนังที่ฆ่ากัน นิยายที่ฆ่ากันมันมีเยอะแยะไปหมดเลย
มันทำให้เราอาจจะชินแต่ไม่ได้ชินในลักษณะที่ว่าพร้อมที่จะกระทำสิ่งนั้นกับคนอื่น
ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่ต้นเหตุประการเดียว
มันอาจจะเป็นต้นเหตุได้แต่มันต้องมีอย่างอื่นด้วยอีกประกอบกันแน่ๆ
Round two. เกมในเด็กและเยาวชนเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของสมองของเด็กนะคะ
โดยเฉพาะเด็กที่เล่นเกมก่อน สิบแปด ปี ยิ่งเล่นเกมอายุน้อยเท่าไหร่เนี่ย
ก็จะเจอว่าเด็กๆเองเนี่ยจะติดเกมมากขึ้น
เราเจอว่าเด็กๆเองนะคะก็มี การถูกจับกุมมากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
แล้วก็เมื่อถามกลับไปเนี่ยนะคะเด็กในสถานพินิจหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาด้านของสุขภาพจิต
ในตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการติดเกมร่วมด้วย
ถ้าถามบุคคลรอบๆข้างเองนะคะ
เขาเล่นเกมจนกระทั่งเขามีพฤติกรรมเลียนแบบความรุนแรงโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยติดเกมติดง่ายกว่าติดยาเสพติดอีกค่ะ
ความรุนแรงขายง่ายเซ็กส์ขายง่าย
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดของงานคนทำงาน
หรือเป็นความผิดของสังคมที่ทำไมโลกมนุษย์มันถึงมีบรรทัดฐานที่ค่อนข้างจะเทไปชื่นชอบกับอะไรแบบนี้
แล้วทำไมที่ผ่านมาเราถึงไม่เคยมีการหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันอย่างจริงจัง
มีเรื่องชีวิตเรื่องปากท้องอะไรที่เขาต้องไปจัดการแก้ไข
ไม่แปลกที่คนจะให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นลำดับท้ายๆ
เราเจอว่าสมองของเด็กนะคะที่ติดเกมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสมองในส่วนของยับยั้งชั่งใจ
เราจะเห็นว่าเด็กติดเกมเองเนี่ยก็จะมีอาการนะคะลงแดงเหมือนกับอาการของผู้ติดสารเสพติดถ้าไม่ได้เล่นเกม
เราจะสังเกตว่าผู้ใหญ่เวลาเล่นเกมเนี่ยเราจะมีตัวห้าม เพราะว่าสมองเราพัฒนาแล้ว เราไม่ค่อยติดเกมกันค่ะ
มันมีงานวิจัยของทั้งฝ่ายที่มองว่ามันมีปัญหาและไม่มีปัญหา
มีงานวิจัยแบบนี้ดีแล้วฮะมันจะทำให้เราได้เห็นทุกอย่างรอบด้าน
แต่สุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเคาะว่าโอเค ฉันจะเชื่อใครด้วยเหตุผลอะไรอันเนี้ยสำคัญ
เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดบรรทัดฐานหรือแนวทางปฏิบัติต่อๆมาให้กับสังคม
ต้องบอกว่างานวิจัยหลายๆอันนะคะที่มาจากต่างประเทศนะคะมันมีการต่อสู้กันทางธุรกิจของการเล่นเกมอยู่พอสมควร
ทำให้งานวิจัยหลาย ๆ อันเนี่ยนะคะก็จะมีการบอกว่าเกมเป็นสิ่งที่ดีนะ
ขณะที่งานวิจัยหลายที่นะคะ โดยเฉพาะอย่างประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่บริโภคอย่างเดียว
ก็จะพบว่าเกิดภาวะในเรื่องของโรคติดเกมมากขึ้น แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมได้
มันมีงานวิจัยบอกว่าเกมเป็นเรื่องปกติ
รัฐบาลบางที่เนี่ยจะมีการเก็บภาษีจากบริษัทเกม จะมีการปิดกั้นเรื่องของการศึกษาพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
บริษัทเกมแต่ละที่ก็มีบุคลิกไม่เหมือนกันนะฮะ
ผมมองว่ามันเป็นอิสระในการจะทำตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมาย ผมคิดว่าเขาก็ทำได้
เพียงแต่ว่ามาตรการเยียวยาแก้ไขก็ควรจะมี
เล่นได้ทุกเพศทุกวัย เกมที่ต้องโตหน่อย เกมที่ต้องบรรลุนิติภาวะแล้ว
การใส่ข้อมูลนะคะในเกมออนไลน์ต่างๆ เด็กๆ ก็จะอัพอายุของตัวเองขึ้นมา
เพราะเราไม่เคยปลูกฝังเรื่องวินัย
กับโทรทัศน์มันได้ผลมากน้อยขนาดไหน
มันต้องเกิดจากการนั่งรวมกันของหน่วยงานที่มีอำนาจ
อย่าให้คน คนเดียวหรือผู้มีอำนาจอยู่กลุ่มเดียว
ที่ไม่ได้มีองค์ความรู้ด้านอื่นๆประกอบ
มันควรจะเกิดเขาเรียกว่าระดมสมองกันของทุกภาคส่วนให้มันเกิดขึ้น
เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันแฟร์มากกว่า
อย่างในกรณีต่างประเทศเขาก็มี มาตรการหลายหลายขั้น
อย่างเช่นว่าเกมที่จัดว่ารุนแรงแต่ก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นห้ามขาย
เขาจะไม่ให้วางเชลฟ์มีขายได้แต่ต้องให้มาถามซื้อเอา
ถ้าเป็นเด็กเกินเป็นผู้เยาว์หรือดูแล้วผิดปกติ
เขาก็จะได้ปฏิเสธกันนะตรงนั้น

ซึ่งจริงๆแล้วอีกหลายๆประเทศร้อยกว่าประเทศไม่ได้ยอมรับนะ
แม้แต่การแข่งขันโอลิมปิกนะคะ
เขาบอกว่า e-sport ไม่ได้เป็นเรื่องของสปอร์ตจริงๆ
ถ้าประเทศไทยมีการใช้ e-sport เป็นกีฬานะคะ
ก็ต้องสอนให้เด็กมีวินัยเหมือนนักกีฬาด้วย
สำหรับผมนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นกีฬา
มันไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจาก
คณะกรรมการโอลิมปิกสากลมอเตอร์สปอร์ต

ถามว่ามันเป็นกีฬาไหมไม่รู้

หรือมีกีฬาอีกหลายๆชนิดที่ไม่จำเป็นจะต้องถูก
มันกำหนดนิยามว่ามันคือกีฬา
สมัยนี้เด็กเล็กๆอะค่ะไม่เล่นเกมเองค่ะ
จะสนุกด้วยการที่จะดูพี่ๆเล่นหรือว่าผ่านยูทูบเบอร์
ซึ่งตรงนี้ความรุนแรงเทียบเท่ากับในส่วนของเด็กที่เล่นเกมเองค่ะ
อะไรก็ตามที่สร้างความสุขให้กับเด็กๆอะค่ะ

สมองในส่วนของเหตุผลมันไม่ทำงานค่ะ
เทียบเท่ากันกับในส่วนของเด็กเล่นเกมเอง
และก็เทียบเท่ากับสารเสพติดด้วยค่ะ
ทุกวันนี้คนพูดกันอ้างสารพัดอ้างศีลธรรม
อ้างความถูกต้องอ้างเทคโนโลยีอ้างนู่นอ้างนี่

มันมีแง่มุมหลายอย่างที่คุณจะสามารถเรียนรู้จากมันได้
อย่างเรื่องความรักในความยุติธรรมความถูกต้องรักอิสระภาพ

แปลว่าโลกปฏิเสธเกมไม่ได้
ไม่มีทาง โลกปฏิเสธเกมไม่ได้ ไม่มีทางเลย